การจะตั้งพักการเมืองมีระเบียบปฏิบัติค่อนข้างมากจนหลายฝ่ายปวดหัว

ข้อแรกผู้ร่วมจัดตั้งพักการเมืองต้องมีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน และต้องไม่มีลักษณะต้องห้าม
ข้อสองต้องมีเงินทุนประเดิมไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาท
ข้อ สาม ต้องจัดประชุมร่วมกัน โดยมีองค์ประชุมไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คน
เพื่อกำหนดชื่อพักอุดมการพักนโยบายพัก
ข้อ สี่ เลือกหัวหน้าพรรค เลขาธิการพรรค เฮรัญญิกพรรค กรรมการบริหารพรรค และออกระเบียบข้อบังคับพรรค
ข้อ ห้า สมาชิกพรรคการเมืองต้องชำระค่าบำรุงพรรคไม่น้อยกว่า ยี่สิบ บาทต่อปี หรือตลอดชีพ สองร้อย บาท
ข้อ หก ต้องจัดตั้งสาขาในแต่ละภาค โดยสมาชิกในแต่ละภาคต้องไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คน
และตั้งตัวแทนพักประจำจังหวัดซึ่งสมาชิกต้องมีไม่ต่ำกว่าร้อยเอ็ดคน
เพราะการจัดสรรผู้สมัครสสต้องรับฟังความเห็นจากสาขาพรรคตัวแทนพรรคและสมาชิกพรรคส่วนบทลงโทษซึ่งก็มีมากมาย
เช่น การโฆษณานโยบายพรรคที่ต้องใช้จ่ายเงิน ต้องมีการแสดงรายละเอียด ผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบาย
ถ้ากรกตมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพักใดกระทำผิดให้สารรัฐธรรมนูล
สั่งยุบพักและเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพักการเมืองนั้นทันที
ต้องบอกว่าพักการเมืองตั้งยากแต่ยุบง่าย